ชาวบ้านแถวนั้นตกอกตกใจ

แน่นอนว่าหนึ่งเขากลัวว่าจะเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

นี่ฮะคือต้องเข้าไปช่วยกันถึงขั้นปั๊มหัวใจเลยนะฮะ
ฟุตบาทริมถนนข้างตลาดห้วยขวางนะฮะ
ค้าแม่ค้าชาวบ้านแถวนั้นก็ตกใจนะครับ
เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นแบบข่าวที่ได้ยินกันหรือเปล่า
คนไร้บ้านคนเร่ร่อน
ติดโควิดไม่มีใครรับไปรักษา
ล้มอยู่กลางถนน ช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับทุกผู้ชมครับ
ระหว่างที่รอรถพยาบาลนะฮะสุดท้ายเนี่ย มีภรรยาของผู้ชายคนนี้มานะฮะ
แล้วเขามีโรคประจำตัวไม่ได้ติดโควิดสิบเก้าเป็นโรคประจำตัวกำเริบ
นี่ภรรยานี่ก็เสื้อสีชมพูเนี่ยฮะที่มาดูอยู่ตรงที่เจ้าหน้าที่ที่พยายามเข้าช่วยเหลือเนี่ยครับ
ภรรยาของ นายสุทธินะครับบอกกับเจ้าหน้าที่นะบอกว่าสามีไม่ใช่คนไร้บ้าน
บ้านอยู่แถวนี้นี่แหละแถวรัชดานี่แหละใกล้กับตลาดห้วยขวาง
ก่อนเกิดเหตุสามีขี่จักรยานมาซื้อของที่ตลาดคาดว่าวันนี้อากาศร้อนจัด
แล้วอาการโรคหัวใจกำเริบนะฮะทำบายพาสที่หัวใจเอาไว้
ก็เลยล้มลงไปหมดสติแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยนะฮะ
เดี๋ยวฟัง พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านที่อยู่ย่านนั้นหน่อยนะครับ

แกก็กำลังยืนอยู่นะคะแป๊บเดียวก็แกก็ล้มเลยแล้วก็มีตำรวจคนหนึ่งมาพอดีเลยก็
เลยช่วยทำแล้วก็มีมีลูกค้า
คนหนึ่งที่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวลักไก่เขาก็เห็นพอดีเขาก็เลยมาช่วยอีกคนนึงให้
แกลุกขึ้นมาได้แต่ว่าแกไม่มีสติแล้วเขาก็เลยพย
เรียกแล้วก็มีตำรวจคนนึง
รศัพท์แกมาแล้วก็มันมีเบอร์โทร แล้วก็โท
พออีกสักพักเขาก็ตำรวจก็โทรไปหารถพยาบาลให้โอ้กว่าจะมานานมาก
ท่านผู้ชมครับเราก็สอบถามความคืบหน้า
คุณตาสุทธิเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่บอกกับเรานะครับ
บอกว่าหลังจากช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้เข้าสู่การรักษาของแพทย์เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะฮะก็มีอาการตอนที่ไปถึงเนี่ย
คือหายใจลำบากหายใจเองลำบาก

ตอนนี้ถึงมือแพทย์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะคือหลายคนก็กังวลไงเดี๋ยวนี้เวลาเห็นใช่ไหมฮะ

ว่าจากนี้ไปเนี่ยคือไม่ต้องเกี่ยงกันแล้ว
ว่าตรงไหนพื้นที่ไหนใครอะไรยังไง
เอาเป็นว่าถ้ามีชาวบ้านมีใครแจ้งขอความช่วยเหลือมา
พบคนล้มฟุบนอนอยู่ริมถนนกลางถนน
รอเตียงอะไรอยู่ที่บ้านเนี่ยยังไงไปช่วยก่อน

ล้มหมดสติอยู่ที่หน้าซอยจรรย์สนิทวงยี่สิบสามนะคะ
เป็นผู้หญิงสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีเทา
อยากไปช่วยนะแต่ไม่มั่นใจ
ก็คือเคสเดียวกันนะคะหลายคนก็กลัวว่า
จะเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าหรือเปล่าแล้วถ้าเข้าไปเนี่ย
จะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงทำให้เขาติดโรคไปด้วยไหม
ซึ่งทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
ไปที่จุดเกิดเหตุไม่เจอผู้หญิงคนนี้แล้วค่ะ
มีจังหวะนี่ค่ะภาพกล้องวงจรปิดที่เราได้มา
คือเป็นจังหวะที่เธอกำลังยืนอยู่แล้วล้มลงไปหมดสติ
แบบนี้เลยโอ้โหเรารีบลงไปพื้นที่ไปดูอะนะคะแต่เราไม่เจอเธอแล้วอะค่ะ
ซึ่งคนในระแวกนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่สติไม่สมประกอบ
ค่ะแล้วก็อาศัยอยู่ที่ซอยจรรย์สนิทวงยี่สิบสามนั่นแหละค่ะครับ
ช่วงเช้ามีคนเห็นว่าไปล้มที่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในซอยแล้วรอบหนึ่งด้วยนะแล้วก็เดินออกมาที่หน้าปากซอย
แล้วก็ล้มลงอีกรอบหนึ่งอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ค่ะคนเขาก็แตกตื่นกันเยอะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงเป็นผู้ป่วยหรือเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าก็เลยถ่ายภาพและแชร์กัน
เผื่อว่าเจ้าหน้าที่จะเห็นแล้วจะลงพื้นที่มาดูแต่สุดท้ายแล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วอะนะคะ
คือหลังจากที่ล้มไปเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาเองได้แล้วก็เดินจากไป
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเรื่องของการเป็นผู้ป่วยไหมอันนี้ไม่รู้จริงก็ต้องไปตรวจสอบดู
แต่ว่าทางประชาชนเขาบอกว่าไม่ได้เสียชีวิตตามที่คนแห่แชร์กันว่ามาอีกลายแล้วอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่นะคะสุดท้ายแล้วเขาลุกขึ้นมา
เหมือนว่าเขาสติไม่ค่อยดีอะพี่ เหมือนเขาแกล้งอะ
คือว่าอย่างผมเนี่ยประสานรถพยาบาลมาให้อย่างเงี้ยคือเราเรียกไปทางเอราวัน
เลย เมื่อตอนเย็น
ว่าเราจะเรียกรถอะไรมาอย่างเงี้ยพอเขาเรียกเรียกปุ๊บเราเรียกรถมาอย่างเงี้ย เขารู้เขาก็เดินหนีเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่า
คือพอเจ้าหน้าที่มาก็ลุกแล้วเดินหนีไปเลย คือในมุมนึงเนี่ยแหมในช่วงเวลาแบบนี้นะ คือเราไม่แน่ใจว่าผู้หญิงท่านนี้จะสติสมประกอบไม่สมประกอบอย่างไรแต่ถ้าเป็นผู้ที่รู้เรื่องกันดีอยู่แล้วเนี่ย ลักษณะการไปแกล้งอย่างนี้ต้องไม่ทำนะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็นผมนี่มันคือเรื่องคอขาดบาดตายนะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวต่อไปนี้ไม่มีใครช่วยใครนี่ยุ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับที่สมุทรสาครเนี่ย นี่ก็เป็นเรื่องของผู้ที่ไปล้มฟุบอยู่กลางถนนนะฮะ
คือไม่รู้ว่าติดโควิดหรือเปล่า ไม่กล้าเข้าไปใกล้ ใช่ ค่ะ
ก็โทรไปแจ้งอันนี้เป็นภาพที่ตำรวจมาถึงแล้ว ใช่
อันนี้ตอนที่เขาแจ้งแล้วเจ้าหน้าที่มาถึงแล้ว
ดูภาพตอนแรกก่อนตอนที่เจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึง
เพราะว่าเขาบอกเขาแจ้งไปเป็นเกือบชั่วโมง ไม่มีใครมา
คือแล้วผู้ชายคนนี้ก็นอนหมดสติอยู่แบบนี้เลย
สุดท้ายเขาตัดสินใจว่าเขาต้องไลฟ์

ไลฟ์แล้วก็เพื่อแจ้งให้สังคมออนไลน์
เหมือนกับพูดตรงคือแจ้งให้โลกรู้อะ

เพราะไม่มีใครมาสักทีนึงมาช่วยผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะตอนที่เขาไลฟ์นะครับ

หนักแล้วครับพี่ตอนนี้นะผมจะบอกให้ฟังนะครับ
ผมขออนุญาตไลฟ์สดแล้วกัน
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เสียชีวิตยังเห็นขยับอยู่นะผม
ผมบอกก่อน แต่ว่าช่วยไม่ได้

ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเมื่อกี้ทีมงานผมเขาบอกว่า
เขาไปถามวินมอไซค์ว่าคนนี้

เขาหายใจไม่ออกแล้วค่อยล้มตัวลงไป

สุดท้ายเขาบอกเขาไลฟ์ไปสักพักก็มีเจ้าหน้าที่มา ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ชี้แจงของเขาอยู่นะครับ

นี่เป็นเต็นต์รถมือสองวรชัยคา๑๒
ที่อ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
คุณสลาวุฒินะฮะ
เป็นผู้ที่ล้มฟุบอยู่อายุยี่สิบแปดปี
เจ้าหน้าที่ก็มาปฐมพยาบาลช่วยเหลือนะครับ

เขาบอกว่าเขากินกาแฟไปสามแก้วแล้วมันวูบ กิน กาแฟไปสามแก้ว แล้วมันวูบไปเนี่ยพอฟื้นขึ้นมาเขาบอกเขาขอกลับบ้านนะ แต่เจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรเอาไหนไหนวูบ ค่ะ ดื่มกาแฟ เนี่ยนะ โอ้ ค่ะ
แล้วมาช่วยกันแล้วเดี๋ยว รอตรวจเรื่องของโควิดสิบเก้าก่อนกันแล้วกัน

เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผลจะออกพรุ่งนี้นะฮะ

ส่วนเจ้าของเต้นรถมือสองบอกว่าเหตุนี้เกิดขึ้นประมาณสิบโมงครึ่งนะครับ
คือเห็นผู้ชายคนนี้ล้มฟุบลงไปนะครับ
ตอนนั้นคิดกันก่อนว่าโอ้โหโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ก็ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้ก็พยายามประสานหลายหน่วยงาน
สุดท้ายเกือบชั่วโมงไม่มีใครมาจนต้องตัดสินใจไลฟ์เฟซบุ๊คครับ
คนที่ล้มอยู่หน้าเต็นท์ผมเนี่ย เขา เขาได้รับการช่วยเหลือได้เร็วมากจากการที่ไลฟ์สดจากการที่คนทุกคนช่วยกันนะครับ ตอนที่ผมไลฟ์เนี่ย ผมตัดสินใจ บอกไปเลยว่าจุดที่เขาล้มคือหน้าเต็นท์รถผม ผมประกาศไปเลยว่ามารับหน้าเต็นท์วรชัยคา ตัดสินใจแล้วคือ ดีไม่ดีไม่รู้แหละจะมี

ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ ว่าที่เขาเอ๊ะทำไมมาช้าจังอะไรจังเนี่ยนะครับจนต้องไลฟ์บอกกันเนี่ยนี่ฮะนี่คือคุณไพศาลนะครับอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าหน้า
ที่ปฏิบัติการพิเศษโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อย ที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้นี่แหละ คุณไพศาลเนี่ยบอก
กับเราบอกว่ากรณีนี้เนี่ยที่เคสนี้เขารอนานเนี่ยเนื่องจากรถกู้ชีพ ไม่ได้
อยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเวลาเพราะก็ต้องออกตระเวนไปรับไปช่วยผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่ตลอดทั้งวัน
คือเอาง่ายว่าไม่ได้สแตนบายอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าโอ้โหยังวิ่งรับผู้ป่วยอยู่เลย
เขาต้องไปเคสอื่นอยู่นะครับแล้วบุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่เพียงพอ
พอตอนนี้ผู้ป่วยเยอะจริงเพราะฉะนั้นความล่าช้ามันก็ย่อมจะเกิดแน่นอน
แต่ยืนยันว่าถ้าเราพร้อมเนี่ยเราไม่ได้มีเคสอื่นเนี่ย
ไม่ได้มีเคสฉุกเฉินมากกว่าตรงไหนเนี่ยยังไงเราก็รีบมาอยู่แล้ว
เคสนี้เนี่ยต้นทางเนี่ยคุณภัยศาลบอกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาประสานตรงไหนแจ้งตรง
ไหนอะไรยังไงแต่พอเราได้รับแจ้ง เราก็คัดกรองก่อนว่าผู้ป่วยคนนี้
เขามีลักษณะอาการอะไรยังไงเสี่ยงไม่เสี่ยงหนักไม่หนักอะไรขนาดไหนยังไงนะฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเวลาในการที่จะเตรียมเรื่องของความเสี่ยง
ก่อนที่จะเดินทางออกมาเดี๋ยวฟังนะฮะ
เรารับแจ้งเนี่ยนะครับ ที่เขาบอกว่ารอครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ
กว่าเราจะได้รับแจ้งก็มียี่สิบนาทีนะครับที่เราได้รับแจ้งพอรับแจ้งมาปุ๊บ
เราจะต้องคัดกรองผู้ป่วยก่อนครับว่าผู้ป่วยเคสนี้มีอาการเสี่ยงขนาดไหน
สุดท้ายแล้ววิชัยเวทเนี่ยครับที่เป็นคนไปรับคนป่วยเคสนี้มานะครับ
แล้วก็เอามาตรวจนะครับอาการก็ไม่ได้มีอะไรมาก
ออกซิเจน sat ในกระแสเลือดก็ปกติ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปกติทุกอย่างนะครับ
ทุกวันนี้นะครับพวกผมเนี่ยนะครับหรือหลายหลายคนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
ก็ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องนะครับ อยู่กันเนี่ยทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
สองสามเดือนแล้วไม่ได้กลับบ้านไปเจอหน้าลูกหน้าภรรยานะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
ก็เอามองเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างแล้วกันนะครับก็อย่าให้มันบรรทอนจิตใจไปมากกว่านี้นะครับ
เพราะว่าพวกเราก็ สู้เพื่อประชาชนทุกคนอยู่แล้วนะครับ
นี่ฮะนี่ในมุมของพี่เจ้าหน้าที่นี่ถือว่าเป็นด่านหน้านะฮะ

คือต้องขอบคุณแล้วก็ผมว่าผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจ
ถ้ามันจะเกิดช่องว่างช่องโหวอะไร เกิดขึ้น ในเรื่อง การประสานงานเนี่ย อนุญาตไลฟ์สดแล้ว ค่ะ
แต่ว่าพี่ด่านหน้าทุกคนเนี่ยเขาเหนื่อยจริง
เขาไม่ได้กลับบ้านจริงทั้งคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
คุณผู้ชมคะคือต้องยอมรับว่าจากเรื่องราวของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้